พาไปที่บุรีรำกันบ้างดีกว่านะครับ
มีคุณครูเขาไอเดียเจ๋งคุณ
ธรรมดาเราจะถ่ายทำภาพยนตร์หรือถ่ายทำหนัง
ถ่ายทำละครในโรงเรียนถ่ายทำรายงานเนี่ย
อาจจะใช้กล้องอย่างดีหน่อยใช่ไหม
แต่ทีนี้คุณครูด้วยงบของโรงเรียนเราก็รู้อยู่นะครับ
คุณครูเขาเลยดัดแปลงวิธีการผลิตอุปกรณ์ประกอบกล้อง
แต่ว่าสามารถที่จะไปประกอบกับกล้องถ่ายทำภาพยนตร์ได้เป็นอย่างดี

ส่งผลงานหนังสั้นไปประกวดระดับภาคคว้ารางวัล

เขาเรียกว่าอะไรนะฮะแฮนเทล
อันนี้จะทำให้เวลาจับกล้องและกล้องไม่สั่นด้วย
เป็นผลงานการคิดค้นของคุณครูบารมีศรีรักษา
เป็นครูสอนดนตรีศิลปะและคอมพิวเตอร์
ก็จะนำมาเป็นสื่อการเรียนการสอน
แล้วก็ยังได้สาธิตการประดิษฐ์ตัวจับกล้อง
เพื่อลดการสั่นไหวแบบนี้ให้กับเด็กได้ดูกัน
แล้วก็สอนวิธีการตัดต่อภาพยนตร์สั้น

ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของโรงเรียนเหมือนกันนะครับ
โดยที่ผ่านมาทางโรงเรียนได้เป็นตัวแทนของสำนักงาน
พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรำเขตหนึ่ง
เข้าร่วมประกวดภาพยนตร์สั้นระดับภาคด้วยนะคุณ
แถมยังใช้แถมยังใช้อุปกรณ์แบบนี้ถ่ายทำ

ได้รับรางวัลเหรียญเงินและเหรียญทอง
ติดต่อกันมาถึงสี่ปีซ้อน

แสดงว่าคุณภาพในการใช้งานอุปกรณ์นี้

โรงเรียนอื่นบอกโอ้โหเธอเธอไปซื้อกล้องที่ไหนมาเนี่ย

ครูบารมีบอกว่าการประดิษฐ์เครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้

ทำให้การถ่ายทำภาพยนตร์มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
แม้ว่างบประมาณของโรงเรียนอาจจะไม่เพียงพอ
แต่ว่าไอเดียของอาจารย์เพียงพอ
ก็เลยนำมาประดิษฐ์แบบนี้ได้นะครับ

นักเรียนได้หลายอย่างเลยนะรู้จักการประดิษฐ์อุปกรณ์

เพราะว่ามันจะต้องมีการอะไรนะคำนงคำนวณวัดระดับ
ว่าถือตรงไหนกล้องไม่สั่นกล้องไม่เลื่อน

เคยเห็นในหนังสารคดีไหมล่ะต่างประเทศ

นี่ต้องดีโชว์อวดขี้อวดนะเนี่ย